นี้คุณผู้ชมเราพาไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
กรณีร่างทรงไปหลอกเหยื่อใช้ความเชื่อใช้ความไว้ใจนะฮะ
ไปหลอกเหยื่อหลายรายนะฮะสูญเงินเนี่ยหลักสิบล้านบาทเลยค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่มันแดงขึ้นมาก็เพราะว่า
คุณกัลพัฒนิพัฒน์วีรกุลอายุห้าสิบปีนี่ค่ะ
ไปพร้อมกับสามีนะคะไปร้องทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่า
ถูกร่างทรงที่ชื่อว่าซิมหลอกเงินไปลงทุนกว่า สี่สิบสอง ล้านบาท
คือทั้งสองคนเป็นนักธุรกิจนะก็มีเงินมีทอง
แล้วก็เขาทั้งสองคนเชื่อเรื่องเกี่ยวกับนี้มากเลย
เกี่ยวกับดวงโชคชะตาหรือว่าเรื่องของความเชื่ออะไรเหล่านี้
คือเขาเชื่อสุดใจเลยทีนี้ดันมาเจอร่างทรงที่เป็นคนไม่ดี
เนี่ยก็เป็นความซวยด้วยนะ นะคะร่างทรงเนี่ยแอบอ้างความเชื่อครับ
บอกว่าสามารถเข้าทรงหลวงพ่อเปิ่นเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังได้
แล้วก็รวมทั้งสามารถเรียกวิญญาณลูกของเหยื่อที่เสียชีวิตไปแล้ว
หมายถึงว่าลูกของคุณกัลพัฒน์กับสามีเนี่ยนะคะที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
มาเข้าร่างของเขาได้ร่างทรงบอกแบบนี้
คราวนี้สองสามีภรรยาเขาก็ยิ่งเชื่อไปอีกนะคะ
คือตรงนี้แหละเพราะว่าเขาก็อยากเจอลูกอยากเจอวิญญาณลูกใช่ไหมฮะ
ความคืบหน้าค่ะที่โรงพักหนองจอกนะคะปรากฏว่าคุณไม่ใช่เฉพาะสองสามีภรรยานี้เท่านั้นนะคะ
ปรากฏว่าพบผู้เสียหายเพิ่มเติมอีกสองรายค่ะ
มาแจ้งความรายแรกก็คือคุณพารดรจันแจ้งอายุสี่สิบสามปีนะคะ
ทำธุรกิจรับถมที่คุณพารดรเล่าให้ฟังบอกว่า
รู้จักกับนำซิมเนี่ยเพราะพี่ชายแนะนำให้รู้จักเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จากนั้นถูกนางซิมเนี่ยหลอกเอาเงินไปหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท ครับ
คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะครั้งแรกเนี่ยน้ำซิมบอกว่า
เดือดร้อนจริงต้องการเอาเงินไปเคลียร์ที่โรงงาน
แล้วก็ต้องการยืมเงินเป็นเงินสามแสนบาทครั้งนั้นก็ได้ไปครับ
ครั้งที่สองยืมเงินไปซื้อที่ดินยี่สิบไร่เส้นถนนคูขวาหนองจอก
เพื่อทำบ้านจัดสรรแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ย
ให้กับคุณพารดรเนี่ยสามแสนบาท ก็ได้ไป นะ อ่าฮะ ครับ
ครั้งที่สามเอาอีกแล้วยืมเงินเพิ่มจากการซื้อที่ดินครั้งก่อน
ยืมอีกสามแสนห้าหมื่นบาทครั้งสุดท้ายก็ยืมอีกค่ะ
อ้างว่ายังไม่ได้โฉนดที่ดินต้องการเงินอีกสี่แสนบาท ครับ
คุณพารดรบอกว่านางซิมเนี่ยนะลักษณะคือเป็นคนพูดจาน่าเชื่อถือ
หลังจากที่ได้เงินก้อนสุดท้ายไปแล้วคุณภารดรบอกเพิ่งรู้ตัวว่าโดนหลอกนะคะ
คือคุณพาราดรเขาก็ไว้ใจไงไว้ใจนางซิม
แล้วก็เชื่อมากในการเป็นร่างทรงอะไรแบบนี้ ยิ่งความเชื่อความศรัทธาไปแล้วด้วย ค่ะ
รู้ไหมคะว่าทำไมคุณพารดรถึงรู้ว่าตัวเองถูกหลอก
เพราะคุณพารดรเนี่ยเอาล่ะสุดท้ายตัดสินใจ
ไปสอบถามไปพูดคุยกับเจ้าของที่ดินที่นางซิมอ้างว่า
ไปซื้อที่ดินจากเจ้าของคนนี้ก็รู้ความจริงหมดเลยค่ะ
พอรู้ความจริงเสร็จปุ๊บว่าโดนหลอก
คราวนี้เบนเข็มกลับมามาทวงถาม
เงินที่ยืมไปเนี่ยจากนางซิมเนี่ยนางซิมคือทวงอะ
นางซิมก็ผลัดวันประกันพรุ่งตลอดค่ะ
ก็ต้องทวงสิคุณไม่ได้เอาเงินไปซื้อที่ดิน
ไม่ได้เอาไปทำธุรกิจไม่ได้ไปต่อยอดอะไรเลย
ค่ะทวงเงินแล้วถามมาได้ไหมไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยนะคะคุณพระดมบอกว่าสิ้นหวังแล้วแหละ

ส่วนผู้เสียหายอีกรายคุณโลกมันกลมมาก

ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักหนองจอก
ผู้เสียหายอีกรายเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณ
กัลพัฒนิพัฒน์วีรกุล
ที่ไปร้องทุกข์กับทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ย
ลูกสาวบอกว่าโอ้โหชีช้ำกะหล่ำปลีมาก
เพราะโรงงานที่เธอไปอยู่กับนางซิม
เป็นโรงงานที่แม่ของเธอลงทุนให้กับนางซิมค่ะ

ตอนนั้นไปอยู่ด้วยกันช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แล้วตลอดเวลาเนี่ยนางซิมอยู่ด้วยนะคุณ
บังคับให้เธอโกหกทุกอย่างทุกคนตลอดทุกเรื่อง
ขัดใจอะไรก็จะทำร้ายร่างกายปางตาย
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้บอกแม่นะ
เพราะนางซิมไม่ให้ใช้โทรศัพท์
เออทำไมเป็นไปได้ลูกก็ตัวโตแล้วนะ
คือทำไมยอมให้คนคนหนึ่งมาบังคับได้ขนาดนี้นะคะ

ที่แม่ไว้ใจให้เธอไปอยู่ในความดูแลของนางซิมที่โรงงาน
ตอนนี้รู้สึกโกรธแค้นมากอยากให้นางซิมมารับกรรมค่ะ
คือแบบเกือบเจียนตายเลยค่ะ เอ่อมีพัดลมมีอะไรอะหวายมีมือ มันแบบมันกระชากหนูอะมันชากผมหนูเดินพื้นอย่างนี้แล้วมันก็สาดน้ำแล้วมันก็ มันเอาตัวหนูใช่ไหมหนูอะแบบหนูมันผลักหนูลงเข้าไปตรงพื้นแล้วมันก็เหยียบหนูเลใช้ยังไงใช้อะไรทำร้ายเรา ยแล้วแบบอุ้ยแบบแบบแย่มากแบบเหมือนนรกบนดิน เออเธอบอกว่าเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราแล้วก็สังคมเนี่ย
อยากรู้จักหน้าตานิสัยใจคอนางซิมนะ
นักข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปตามหาร่างทรง
ที่ชื่อว่านางซิมเนี่ยนางซิมสิริพร
วันนี้ลงพื้นที่ไปเป็นวันที่สองแล้วนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ
พบเพียงแม่นางซิมยังไม่เคยพบตัวนางซิมเลยนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามข้อมูลจากคุณพิยามรอปภเนี่ย
ซิมได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน

พร้อมกับแจ้งบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน
พ่อแม่ญาติพี่น้องตัวนางซิมก็ไม่อยู่
ไม่ได้แจ้งเอาไว้ด้วยนะคะว่าเธอไปไหนอย่างไรนะคะ
ทีมข่าวไม่ลดละความพยายามค่ะ
ติดต่อไปที่นางซิมอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอเข้าพบ
และอยากให้ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
ทีนี้จากการสอบถามชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงค่ะ
มีการนำภาพถ่ายของนางซิมไปเปิดให้ชาวบ้านดู
ชาวบ้านบอกว่าไม่คุ้นหน้านะ

ถ้าเป็นร่างทรงพ่อปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จริง
ชาวบ้านก็ต้องรู้จักแต่ว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาก่อนเลย
คาดว่าน่าจะเป็นร่างทรงที่นับถือกันเฉพาะกลุ่ม

ส่วนคนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะต่างคนต่างอยู่

ถ้ามีการหลอกลวงกันจริงก็คงไม่มีเพื่อนบ้าน

มีเพียงแต่กลุ่มผู้เสียหายเท่านั้นแหละค่ะที่โดนหลอกนะคะ
ส่วนทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความบอกว่า
ช่อกงแม้ตามหลักการแล้วจะหมดอายุความไปแล้ว
ในเวลาสามเดือนและเหตุการณ์ผู้เสียหายถูกหลอกลวง ถูกหลอกลวง

แต่ยังสามารถไปดูข้อหาอื่นได้
เดี๋ยวนะหมดอายุความไม่น่าจะสามเดือนนะคะ
คดีช่อโกงน่าจะสามปีไหมคะ

เพราะฉะนั้นแล้วไปดูข้อความข้อหาอื่นได้

แม้ว่าเอกสารยืนยันการโอนเงินจะหายไป
ก็ต้องไปดูพยานหลักฐานอื่นประกอบด้วยนะคะ
ขณะที่ตัวร่างทรงขณะนี้ยังถือว่า
ไม่ตกเป็นผู้ต้องหาเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาเท่านั้น
ซึ่งทางตำรวจก็ต้องไปเรียกตัวมา
เพื่อที่จะสอบปากคำต่อไปนะคะ
ผู้เสียหายที่สูญเงินไป สี่สิบสอง ล้านบาท
ที่เป็นสามีภรรยากันเขาก็ไปออกสื่อเหมือนกัน
แล้วก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีของนางซิม
บอกว่านางซิมจริงแล้วอายุยังไม่เยอะนะคุณ
ประมาณ สามสิบแปด ปี แต่ว่าในบัตรที่นางซิมเคยให้ดู
อายุแค่สามสิบสี่ปีเท่านั้นเองแต่ก็หลอกคนไปทั่วนะ
แล้วก็เขาชอบเหมือนทำเป็น สร้างปฏิหารนะคุณ

ปฏิหารยังไงรู้ไหมฮะที่ทำให้สองสามีภรรยาคู่นี้เขาเชื่อ
คือบางทีนั่งรถไปด้วยกันกับนางซิม
และนางซิมบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปทำบุญที่หลวงพ่อโสธร
และระหว่างทางที่นั่งรถของนางซิมปรากฏว่าในรถนะคุณ
มันมีกลิ่นเหม็นมากคุณโรสลิน
คือมันมีกลิ่นเหม็นมากนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าสองสามีภรรยาก็ถามนางซิมว่ากลิ่นอะไร
ซิมบอกว่ามีเปรตเดินข้ามถนนอยู่

นี่คือกลิ่นเปรตนะครับ
และบางทีนางซิมตอนที่เหมือนมีร่างทรงของพ่อปู่เข้าเนี่ย
ก็จะสร้างกลิ่นเป็นกลิ่นหมากพลู

กลิ่นพวกนี้มันมาพร้อมกับวิญญาณหรือเปล่า

ก็ไม่รู้ว่านางซิมเป็นคนสร้างกลิ่นพวกนี้ขึ้นมาหรือเปล่า

ค่ะฉันดูเรื่องของอายุความคดีช่อโกงนะคะ
ความผิดฐานช่อโกงเป็นความผิดอันยอมความได้
ผู้เสียหายต้องร้องทุกข์หรือว่าแจ้งความ

นับตั้งแต่รู้เรื่องความผิดแล้วก็รู้ตัวผู้กระทำความผิด
แสดงว่ากรณีที่ทนายรณรงค์บอกสามเดือนเนี่ย
แสดงว่าผู้เสียหายเขาไม่ได้ไปฟ้อง